รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไข่ทอดไข่ ไข่ทอดไข่ต้มมาตระกูลไข่

ฟุ่มเปื่อยไม่ได้หยุดงานไม่ได้พ่อ
คือกินอย่างนี้ตั้งแต่เป็นหนี้เพราะว่าต้องเก็บเงินไปส่งดอก

กินกาแฟแก้วเดียว พักเที่ยงพอคนงานเขาหยุดเราก็กลับมาบ้าน
น้ำร้อนที่เราต้มกาแฟเทใส่ข้าวคนๆๆกิน
อาหารลูกเต็มที่ก็มีตังค์ก็ไปตลาด

ต้มฟักเนอะ ไม่ฟักก็ไม่มีฟัก
มะนาวก็ไม่ไหวแพงเอาส้มมะขามมาตำตำตำตำตำ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
พบกับผมและคุณเป๊กกี้และเหล่านักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ครับก็มีคนเขาเคยบอกเอาไว้นะครับ
คุณเป๊กกี้ว่าการไม่มีหนี้การไม่มีโรคภัย

แต่ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศไทย
ล้วนเกิดมาพร้อมหนี้สินค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยอีกเยอะ
ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
ค่ะลุงประยูนก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ
วันนี้การต่อสู้ของคุณลุงประยูนค่ะ
ต่อสู้เพื่อเพื่อเจ้าหนี้จริง
ลุงชื่อประยูนนามสกุลเจียมใจ

ทุกวันนี้มีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
เลี้ยงหลานสองคนและแฟน
และลูกชายที่เป็นโรคปวดหัวอีกหนึ่งคน
ป้าชื่อน้อยเป็นเมียลุงยูน

ตอนนี้ร่างกายผมก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
รื่องไปทำงาน ก็มีสุนั

ผมโดยแบบกระทันหัน
ทำให้หัวไหล่ผมหัก ประมาณสองปีมานี่ผมทำงานแทบจะไม่ไหวหัวไหล่ข้างขวาของผมนี่ลีบ แล้วก็รู้สึกปวดมากเวลาเราทำงานหนักๆคิดว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้ากำลังแขนเราไม่มี เราก็คงทำงานไม่ได้และลูกหลานเราจะอยู่ยังไงครับ
บางทีกลับมาไม่มีข้าวหุงนะพ่อแม่บอกอย่างนี้พ่อก็ไปเซ็นเข้ามาอย่างนี้จ้ะ
เพราะว่าแพมเพิร์ตลูกก็ไม่มีหลานก็ไม่มีนมกินบางทียายข้างบ้านเขาก็เอานมโรงเรียนมาให้อย่างนี้
บางทีกับข้าวเนี่ยหาแย่ไข่มดแดงเอาหลานนั่งไว้กลางถนนอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ น้ำปลาปลาผมไม่มีใช้ถ้าเกิดฝนแรงจัดๆไม่มีน้ำ
ผมก็จะต้องพาหลานพาเมียเดินไปที่บ่อน้ำก็ประมาณครึ่งกิโลเอาเสื้อผ้าถ้วยชามเอาไปซักไปล้างไปอาบที่นั่น
สงสารหลานมากครับตอนนี้หลานสองคนพ่อแม่เขาก็ทิ้งไว้ให้
นอกจากจะทุกข์ใจเรื่องน้ำประปาแล้ว ยังทุกข์ใจเรื่องหนี้สินนอกระบบที่ผมไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามารักษาแฟนผม

ไปกู้หนี้มาสองหมื่น

ก็จ่ายวันละห้าร้อยดอกเบี้ยอย่างเดียวต้นไม่หมด
เราไม่จ่ายดอกเบี้ยสิบวันเป็นสองหมื่นห้า ครับผม ครับ

เขาก็จะมาทวงที่บ้านอ้าวว่าไงค่าดอกหามาให้ได้นะต้องจ่ายนะ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแค่หมดความหมายของชายชาตรี
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

วันนี้ลุงก็จะมาสู้ชีวิตต่อนะครับ
เอาให้ได้ตามที่ต้องการคือหนึ่งแสนสามหมื่นบาท

ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพบกับลุงประยูนเลยนะครับ
ลุงประยูนกรรมกรผู้ถูกหนี้นอกระบบ

เชิญครับ เชิญทางนี้ก่อนเลยครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทางบ้านสวัสดีค่ะ

เข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นครั้งที่สองนะคะวันนี้ก็เช่นเดิม
มากับภรรยาแล้วก็หลานนะคะ
สวัสดีด้วยค่ะป้าน้อยค่ะ ค่ะ ป้าน้อยนะครับ
แล้วก็หลานคนโต น้องไบร์ท
รู้สึกจะดีขึ้นนิดนึงครับดีครับ
จากวันที่เจอกันครั้งแรก นะฮะ

คนเราพอทำอะไรสำเร็จเนี่ยแม่มันก็ดีขึ้น
พลังชีวิตก็จะมีนิดนึง
หนี้เรื่องหลานเรื่องลูกสุขภาพบ้าน

มากที่สุดก็คือเรื่องด่านนี้ครับ

ถ้าเกิดว่าถ้าผมทำงานไม่ได้หรือว่าไม่มีผมสักคนหนึ่ง

ผมคงเลี้ยงเข้าไปไม่ตลอดรอดฝั่งแน่
คือว่าผมหยุดไม่ได้ล้มไม่ได้เจ็บไม่ได้

คือไม่ใช่ว่าอะไรคือต้อง ทำอยู่อย่างนี้

หลานจะเรียนจบ กว่าเด็กจะเรียนจบเด็กอายุยี่สิบสี่ ครับ ผมก็กลาย
เป็นผีก่อนนะครับ คงจะตายก่อน เพราะอีกยี่สิบกว่าปีนี่ ผมก็ต้องแปดสิบกว่าแล้ว ให้เขาได้สักสิบกว่าขวบสิบสี่สิบห้าแล้วให้เขาไปห
ถ้าวันนั้น ผมว่า ผม ว่าพ่อเขาก็คงน่าจะกลับมาแล้วนะ ให้เขาไปตามหาพ่อ เขา
ถ้าเบียร์ดูโทรทัศน์อยู่หรือว่าดูรายการนี้อยู่
ก็ขอให้เบียร์กลับมาบ้านด้วยนะ

ถึงว่าแฟนเขาจะไม่มาแฟนเบียร์จะไม่กลับมา

เราอย่าไปจมปักกับเรื่องเก่าเลยลูก
กลับมาสร้างชีวิตใหม่ นะให้ลูกให้ครอบครัวของเบียร์นั่นแหละ
พ่อวิงวอนนะขอให้เบียร์กลับมาลูก
พ่อไม่ขออะไรมากไม่ต้องมาเลี้ยงดูพ่อไม่ต้องมาทำงานเลี้ยงพ่อ

เห็นคุณลุงเขาไม่สบายอย่างนี้

บ่อยค่ะ บ่อยมากพ่อเขาเป็นนู่นเป็นนี่เขาก็ต้องไป
คือไม่ว่าจะป่วยไข้ยังไงก็ต้องไปอยู่ดี

ก็ไม่ได้ตังค์มาใช้หนี้เขาอะ
ไม่ต้องพูดถึงใช้หนี้หรอกมีกินไหมวันหนึ่งถ้าไม่ไป

ป้าน้อย ในครอบครัวเราเนี่ย ของดีที่สุดที่เราเคยกินกันคืออะไรคะ?
ที่ถือว่าเป็นอาหารที่พิเศษสุดแล้ววันนี้

ที่เคยกินที่คิดว่าเป็นอาหารที่แบบพิเศษจริงเลยคือไข่มดแดง

ไข่ทอดไข่ ไข่ทอดไข่ต้มมาตระกูลไข่เมนูประจำบ้านนะตระกูลไข่
วนเวียนอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วคะ

ตั้งแต่เป็นหนี้ตั้งแต่เป็นหนี้เขาอะ

ฟุ่มเปื่อยไม่ได้หยุดงานไม่ได้พ่อ
คือกินอย่างนี้ตั้งแต่เป็นหนี้เพราะว่าต้องเก็บเงินไปส่งดอก

ไม่ได้ไปตัดต้นอะไรเลย
เคยแบบคิดว่ามันมากไปไหมกับการที่เราสองคนเนี่ยเป็นตายายและร่างกายก็ไม่ดี
แล้วก็ต้องมาทำงานส่งดอกแล้วก็ต้องเลี้ยงหลานอีกสองคนเนี่ย

เช้ามานี่ลืมตาในคิดอะไรอย่างแรกเลย

ข้าวเช้ายังไม่ได้กินบางทีข้าวเช้ากลับมากินเที่ยงพอดี
คือตื่นมานี่ก็ต้องมาทำงาน กินกาแฟแก้วเดียว จนจนเป็นนิสัยครับ พักเที่ยงพอคนงาน
เขาหยุดแล้วก็กลับมาบ้าน ครับมากินที่บ้านบางทีเปิด เหลือไข่ มากินกับที่บ้าน
ให้หลานเอาน้ำร้อนที่เราต้มกาแฟ
เทใส่ข้าวคนคนคนคน กิน กินข้าวกันร้อนเหมือนน้ำข้าวต้ม ครับอาหารหรูเต็มที่ก็บางทีก็มีตังค์ก็ไปตลาด ข้าวต้มแบบไม่มีกับ
ก็ได้วิญญาณไก่มาส่งสองตัว
โครงไก่โครงยี่สิบบาท ยี่สิบบาท

เอามาต้มไม่ฟักก็ไม่มีฟัก

ครับเอาส้มมะขามมาตำตำตำตำตำ
ใส่ใส่ใบกะเพรา

ก็พอให้มันมีกลิ่นมีรสเปรี้ยวหน่อย

เด็กเนี่ยต้องการสารอาหารที่ต้องเติบโต

เขาแจกแจกคนข้างบ้านนะนะ

เขาก็บางทีเขาก็ใจดีเขาก็เอามาให้

ลุงแกเป็นสามีแบบไหน?

รักลูกรักหลานรักเมีย

ไม่เคยไปกินเหล้ากินยาไม่เคยค่ะ

ที่แกทำที่แกทำแบบทุกวันเนี่ย
แกทำอย่างนี้สุดยอดของแกแล้วแหละ

ใช่ไหมพ่อพ่อต้องทำอย่างนี้ตลอดไปนะ
พ่อทำอยู่แล้วไม่บอกพ่อก็ทำอยู่แล้วทุกวัน
จะได้ไม่ต้องพาหลานไปหลบในปงในป่าอีกนะ

หนูก็ไม่รู้หรอกว่าวันไหนถ้าไม่มีเงินให้เขา

ตื่นมานี่ทำยังไงจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้

ไม่มีการได้ไปพักผ่อนไปเที่ยว

หาปลามาเพื่อขายร้อยสองร้อยพอได้ซื้อนม
ลุงประยูน พื้นที่ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นพื้นที่ที่ ครับผม
เรียกได้ว่าผ่อนหนักให้เป็นเบานะคุณผู้ชม
ถ้าทำได้ตามเป้าที่ตั้งไว้จริงนี่คือ

ตอนนี้มีสะสมแล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วร้องไปสองเพลง
ตอนนี้มีเงินอยู่แล้วสองหมื่นบาท

แล้วมาวันนี้ก็เห็นแล้วว่าอาการสั่นก็เบาลง
หวังว่าจะทำไปได้ให้มากที่สุด นะคะ

พร้อมก็มาเริ่มกัน นะครับ
ต้องการหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเอาไปใช้หนี้นะครับ
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สาม
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
พร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

แววหวานกังวานไกลดุดเสียงสวรรค์
นะคะเพลงที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาทได้เปิดอินโทรไปแล้ว
ลุงประยูนมีความหวังไหมคะกับเพลงนี้

ถ้าคิดว่ามันร้องไม่ได้ก็บอกผมว่าหยุด
รับสองหมื่นมันอาจจะได้ไม่ถึงแสนสาม
แต่ก็ถือว่าการมาครั้งนี้ไม่เสียเปล่า
แต่ถ้าคิดจะสู้ตัวช่วยยังเหลือ
อีกสองตัวที่ใช้ได้
ในสองตัวยังมีตัวทีเด็ดที่ช่วยลุงประยูนได้เลยคือ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยกับร้องเพลงเก่งของตัวเอง
สองในห้าก็เสี่ยงอยู่
แต่มันก็เป็นโอกาสที่เปิดโอกาสให้เสี่ยง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณประยูนครับจะสู้หรือจะหยุด
สู้สู้สู้สู้สู้
สู้สู้สู้สู้สู้
สู้หรือหยุดครับ

ตัดสินใจสู้แล้วคุณประยูนคะ

เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ใช้อยู่สองตัวช่วยค่ะ

อีกสองแผ่นป้ายใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้นะครับ ต้องเลือกให้ดีนะครับ
ตอนนี้คุณประยูนเลือกไปแล้วแผ่นที่สามครับ
นะฮะเปลี่ยนเพลง ตอนนี้ก็จะเหลือ
แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สอง สี่ ห้า หก แผ่นไหนครับ

สี่หมื่น ก็ขอให้เจออย่างที่อยากได้แล้ว
กันนะคะ ขอบคุณครับ มาดูกันนะครับตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบูพาวเวอร์ ลุงประยูนเลือกมาแล้วนะครับแผ่นที่สี่
ก็คือ แผ่นที่สี่นะครับ ข้ามไปนี้ไปเลย เอาไปกอดเมียไปกอดเมีย

เอ้ย ดีใจ ดีใจ ลุงประยูนดีใจข้ามแล้วได้ตังค์แล้ว ดีใจ ดีใจด้วยลุงประยูนได้แล้วค่ะสี่หมื่น
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต